ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด
อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมีหลักฐานเห็นชัดเจนแล้วว่า
เบนท์เดมอนเช็คอินว่าจะเดินทางกลับจากฮ่องกง
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะว่า
กำหนดการเนี่ยเบนท์เดมอนจะต้องถึงประเทศไทยคือสามทุ่มครึ่ง
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เบนท์เดมอนมาถึงแล้วหรือยัง
แล้วถ้ามาถึงเนี่ยตำรวจจะมีการดำเนินการยังไงบ้าง
ติดตามกับคุณบอมอภิวัตเลยค่ะ เชิญค่ะ
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับหลังจากที่มีการประกาศบอกว่าเบนซ์เดมอนจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งขณะนี้นะครับกองทัพสื่อมวลชนที่อยู่บริเวณด้านหลังผมนี้
มาปักหลักเพื่อเฝ้ารอบันทึกภาพเบนซ์เดมอนที่กำลังจะออกมาจากบริเวณประตูทางออกของท่าอากาศยานบริเวณประตูเก้านะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์พร้อมรอรับเบนเดมอนหรือนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรนะครับ
ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดหลังได้ประสานผ่านทางทนายความบอกว่าจะเดินทางกลับประเทศไทย
วันนี้ด้วยสายการบินไทยแอร์เวย์อินเตอร์เนชั่นแนลเที่ยวบิน ที จี หกสามเก้า นะครับ
ซึ่งการเดินทางกลับมาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเดินทางกลับมาก่อนกำหนดเพื่อที่จะมาสู้คดีนะครับ หลังถูกออกหมายจับในสองข้อหาด้วยกันคือ ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนัน และร่วมกันฟอกเงิน ในการเดินทางกลับไทยวันนี้นะครับ
เบนซ์เดมอนเดินทางกลับมาเพียงคนเดียว ไม่มีน้องชายหรือว่าบุคคลอื่นเนี่ยติดตามมาด้วย เพราะตอนนี้นะครับเพราะว่าเบนซ์เนี่ยเป็นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในหมายจับเพียงคนเดียวครับ และเมื่อเบนซ์มาถึงนะครับตามเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคาดว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่ในขั้นตอนของตมนะครับที่จะเข้าไป

ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าสอทเลยทันทีนะครับ แต่ว่าทางทนายของคุณเบนซ์เดมอนเนี่ยได้มีการเดินทางมาที่ บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ เพื่อที่จะนำตัวคุณเบนซ์ในความประสงค์ของทนายเนี่ยตั้งใจที่จะนำตัวคุณเบนซ์ไปลงบันทึกประจำวันอยู่ที่บริเวณสภ.ย่อยท่าอากาศท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก่อน เพื่อเป็นการ
เพื่อมอบตัวแต่ว่าตามหลักแล้วทางเบนท์เดมอนเนี่ยมีหมายจับออกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถบันทึกมอบตัวได้
จะต้องได้รับการควบคุมตัวแล้วก็จับกลุ่มจากเจ้าหน้าที่ตมเลยนะครับ
ซึ่งคาดว่าในตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังบันทึกการจับกลุ่มอยู่
ก่อนที่จะได้นำตัวของคุณเบ้นเนี่ย
เดินทางไปที่สอทศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เพื่อทำการสอบปากคำต่อไปครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดในตอนนี้นะครับ
ทางทีมข่าวของเราก็ยังไม่ได้เจอตัวคุณเบ้นเลยนะฮะ
เพราะว่าจากรายงานแล้วบอกว่าจะต้องลงเครื่อง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมข่าวไม่สามารถที่จะเข้าไปบริเวณด้านในท่าอากาศยานได้
ก็ได้แต่ปักหลักรออยู่บริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะบันทึกภาพ
แล้วก็เคลื่อนตัวไปสอบปากคำต่อที่สอทครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ
อภิวัตสุยานางรายงานสดจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ